ค่ะซึ่งจากที่เห็นไปแล้วภาพบรรยากาศของทางกองทัพอากาศนะคะ
ที่ได้จัดขบวนรับศพผู้พันแอร์อย่างสมเกียจ
แล้วก็ยังมีการปูมบำเน็ตให้อีกพิเศษเจ็ดขั้นด้วยกันนะคะ

ต้องใช้เวลาในการสอบสวนสองเดือนถึงจะรู้สาเหตุค่ะ
โดยทางกองพันธหารอากาศโยธินกองบิน ห้าสิบหก
จัดพิธีส่งศพนาวากาศตรีดิรกฤทธิ์ปัทวี
นักบินที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์เครื่องบินกริเพนตก
ที่กองบิน ห้าสิบหก จังหวัดสงขลา
ขณะที่แสดงการบินในงานวันเด็กแห่งชาติ
โดยมีนวากาศเอกพฤกษ์ตึกสุอิน
ผู้บังคับการกองบินห้าสิบหก นาวาอากาศเอกสมใจชัยวงศ์
ผู้บังคับการกองบินเจ็ดสุราธานี
พร้อมกับมีกำลังพลมาร่วมในพิธีส่งศพทหารกล้าค่ะ
ขณะที่พลอากาศเอกอารมณ์ปัทวีบิดาพร้อมครอบครัว
เดินทางมารับศพที่กองบินห้าสิบหกด้วยอาการโศกเศร้า
ทหารกองเกียรติยศก็ทำพิธีรับศพนาวาอากาศตรีดิลกฤทธิ์
โดยมีพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่าง
ผู้บัญชาการทหารอากาศเป็นประธานอย่างสมเกียรติ
ที่ลานจอดอากาศยานท่าอากาศยานทหารสองดอนเมือง
พร้อมด้วยครอบครัวและเพื่อนร่วมงาน
ที่ร่วมบินมาส่งถึงสนามบินกองบินสองดอนเมืองค่ะ
หลังจากที่เสร็จพิธีก็ได้เคลื่อนศพของนาวากาตรีดิรกฤทธิ์
ทำการชนะสูตรที่โรงพยาบาลภูมิพล
และวันพรุ่งนี้จะเคลื่อนศพไปยังวัดพระศรีมหาธาตุบางเขน
และจะมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ผู้บัญชาการทหารอากาศก็แสดงความเสียใจต่อครอบครัวปัทวี
ยืนยันว่าการแสดงโชว์ครั้งนี้ไม่ได้ใช้ท่าที่ผ่านผลหรืออันตราย
อีกทั้งผู้ที่ทำการบินมีประสบการณ์และได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี
ส่วนเรื่องของการสอบสวนหาสาเหตุก็คาดว่าใช้เวลา สอง เดือนถึงจะรู้ผลได้
ที่เห็นในในที่ท่านเห็นทุกท่านเห็นนั้นไม่ใช่การบินผลาดแผลงรุนแรงอะไรแต่เป็น
การบินเหมือนกับการบินฝึกปกตินี่เอง
ไม่ใช่ไม่ใช่ทำท่าแปลกประหลาดอะไรครับผมเรียนตรงๆนี้นะครับ
ทางด้านนาวากาศโทปรัชญาทิพยรัตน์
ผู้บังคับฝูงบินเจ็ดศูนย์หนึ่งกองบินเจ็ด

ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กับนักบิน
ยืนยันว่าจะปฏิบัติภารกิจเพื่อประชาชน
และรับใช้กองทัพอากาศอย่างไม่ย่อท้อ
แม้วันนี้จะสูญเสียน้องไปหนึ่งคน
แต่ฝูงบินฉลามร้ายอันดามันจะยืนหยัด
เหตุการณ์ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรก
เครื่องบินกริปเพ่นประสบอุบัติเหตุตก
ตั้งแต่เข้าประจำการในกองทัพอากาศ
จะได้รับการปูนบำเน็ตพิเศษเจ็ดขั้น
ได้รับพระราชทานยศเป็นพลอากาศโท
และเครื่องราชอิสริยพรธม.
หรือชั้นทวีติยพรมงกุฎไทย

ระหว่างปฏิบัติหน้าที่ราชการ สองล้านเจ็ดแสนบาท
และเงินบำนานพิเศษรายเดือนเดือนละ สามหมื่น บาทค่ะ